ท้ายไว้ช่วงที่แล้วว่ากลับมาคุยกันต่อเรื่องร้าน
ที่เขามีวิธีการคัดเลือกและควบคุมรสชาติยังไง
ให้ได้มาตรฐานเท่ากันทุกชาม
สองเฮียเขาพร้อมเผยเคล็ดลับให้ได้ฟังกันแล้ว
นอกนั้นเครื่องปรุงต่างนี่มะนาวสดเราเห็นแล้วนะครับ

เส้นก็มีตั้งแต่เส้นบะหมี่นะฮะมีเส้นเล็กวุ้นเส้นเส้นใหญ่
ครบทุกเส้นเลย อ่าวันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งที ครบหมด
แนะนำเป็นเส้นอะไรดีครับ วันนี้จะแนะนำให้แนะนำคือแนะนำเป็นเส้นบะหมี่
บะหมี่นะบะหมี่ของเราพิเศษยังไง บะหมี่เนี่ย ตอนแรกแรกที่เราเปิดร้าน
แล้วก็เอ๊ะเราก็ลองจากบะหมี่หลายเจ้าทั้งในตลาดบ้างอะไรบ้าง
เราก็ลองมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไปเจอโรงงาน โรงงานบะหมี่ที่เป็นโรงงานคนจีน อืม
โรงงานเล็กๆที่เป็นเป็นเหมือนกับ homemade ครับ ส่งเจ้าดัง ๆ ในเยาวราช
แล้วเราก็ไปไปคุยกับเขาไปคุยกับเขาว่าเราก็ลองซื้อเข้ามา
เอ๊ะเราเราบอกเราอยากได้บะหมี่เป๊ะแบบไม่ใช่ใหญ่มาก แต่เราก็ไม่ใช่ อืม
เราไม่ได้อยากใช้บะหมี่เป็นเส้นบะหมี่เพราะว่ามันจะไม่เข้ากับตัว ก๋วยเตี๋ยว
นี่เหมือนเอาความผสมผสานของญี่ปุ่นมาผสมผสานนะ ใช่ก็เราก็เราก็เลยบอก
บะหมี่ป๊อกแบบกลางกลางอย่างนี้นะที่มันบะหมี่ไข่นะ อืม แล้วเขาก็ทำให้
อ่าแล้วเขาก็ทำก็มานั่งนั่งนั่งลองกันดูว่าเออว่า ความพิเศษก็คือเวลาตักขึ้นมา
น้ำซุปจะเกาะเส้นมาด้วย เออ ราคา จะอร่อย อ่ามัน มันจะมันจะเกาะแล้วของเราเนี่ยปกติเราจะคลุกเครื่องทุกอย่าง
ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเทเข้าไปพอเทเข้าไปจะมีน้ำมันซึมลงในเส้น แล้วพอ โอ้โห
เราคลุกๆพอเรากินขึ้นมาเนี่ยมันก็จะติดตัวเส้นบะหมี่ได้ง่ายกว่า
ค่ะคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามนี้จะอร่อยเบอร์ไหนยกให้เป็น

โอ้โหมีเมนูมากมายหลากหลายเลยสั่งไปจานเดียวได้มาสี่

ก็จะมีนอกจากก๋วยเตี๋ต้มยำโบราณแล้วทั้งแบบทั้งแห้งและน้ำนะครับ

ทุกเมนูร้านนี้คิดขึ้นมาเองอย่างข้าวต้มแห้ง
ข้าวต้มแห้งอันนี้ไปได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
จริงข้าวต้มแห้งมันก็จะมีที่ดังๆแถวภูเก็ตที่ก็ดังๆหรืออ่าที่ราชบุรีแถวดำเนิน
เราก็จะมาปรับให้มาเป็นแบบฉบับของ ของเจริญพุงเองของเจริญพุงเอง
ที่อื่นก็อาจจะใช้ข้าวสวยเปล่าแต่ว่าด้วยน้ำซุปอย่างที่บอกครับ
น้ำซุปเนี่ยของเราเนี่ยครับมันเข้มข้นอยู่แล้วแล้วก็เอาข้าวเนี่ยที่เป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีอืม
ไปลวกผ่านน้ำซุปเรา และทุกอย่างเครื่องเทศต่างๆรวมถึงรสชาติของน้ำซุปอืม
มันก็จะเกาะมาที่ตัวข้าว แล้วเราก็ใส่เครื่องที่เป็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวไป
บางคนถ้าไม่ทานเครื่องในก็ใส่แต่หมูล้วนก็ได้ แล้วก็เราก็เราก็ท็อปปิ้งด้วยหนึ่งอย่าง อืม
เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวเราชอบกินหนึ่งอย่างกากหมู มาก่อนอะมีละ เราเวลากินต้มเลือดหมู กากหมูต้องมีอ่า
เราไม่ชอบขึ้นช่ายเพราะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาเราก็เพิ่มความเค็มอีกนิดหน่อยด้วยกุ้งแห้งทอด
ใช้กุ้งแห้งอย่างดีออกมาเข้าเข้ามาทอด

ใส่ไชโป๊หวานใส่กระเทียมเข้าไปแล้วก็น้ำจิ้มเราก็จะจะดัดแปลงมาจากน้ำจิ้มพวกข้าวต้มปลา
เหมือนแบบเป็นเต้าเจี้ยวอย่างนี้ อืม อ่าเป็นเต้าเจี้ยวเป็นเต้าเจี้ยวเบส แต่เราก็จะเพิ่มพริกเหลือง
เราก็จะเพิ่มมีกระเทียมก็เพิ่มเครื่องต่างๆเข้าไปในให้มันออกรสเปรี้ยว
เพราะในนี้มันจะออกนัวมันจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
มันจะออกนัวแต่ว่ามันมีหลายมิติในนี้อยู่แล้วแต่พอเราเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปมันก็ได้อีกรสชาติหนึ่ง
โอ้เอาพูดซะน้ำลายไหลเลยครับเหมาะแล้วที่เป็นบล็อกเกอร์ชื่อดังจริงนะ
มีคนติดตามเยอะแล้วก็ขึ้นอันดับหนึ่งด้วยของวงใน
แต่ว่าสำคัญที่สุดวันนี้เราต้องมาทานเมนูเส้นนะครับ
กับบะหมี่ต้มยำแห้งเจริญกรุงนะครับผม
อย่างนี้ชามเท่าไหร่เนี่ยเครื่องเยอะขนาดนี้

แต่ว่าแต่ว่าที่ธรรมดาก็ก็อิ่มนะ ร้านนี้เราจะให้เส้นไม่ได้เยอะมากเหมือนกับบะหมี่หรือร้านก๋วยเตี๋ยวทุกคนจะให้เส้นได้เยอะแต่ว่าให้เส้น พอดี พอดีกับเครื่องแต่เครื่องจะเยอะท่วมเส้น เออ เครื่อง เยอะ
คือถ้าดูเนี่ยเครื่องนี่จะเยอะมากๆจริงๆแล้วเส้นแบบว่า คือจะอิ่มไม่ได้อิ่มที่เส้นนะนี่คือผมคีบทีเดียวเส้นหมดเลยนะที่เหลือเป็นเครื่องหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอิ่มไม่ได้อิ่มที่เส้นแต่อิ่มที่เครื่องนี่แหละนะครับผม นี่คุ้มค่าอย่างสี่สิบห้าบาท อ่าใช่
มีหวานมีเปรี้ยวมีเค็มมีเผ็ดมาเรื่อยนะครับผม
แล้วก็ตัวเส้นนี้ก็ลวกกำลังดีมีความเหนียวนุ่มดีมากนะครับผม
อะไม่แปลกใจทำไมขายดีราคาถูกเกินไปพี่

แล้วก็อันนี้เป็นแจ่วเป็นแจ่วบอง

ครับอันนี้เป็นสามชั้นทอดเป็นทอดเกลือทอดกรอบ
แต่ว่าสามชั้นเราจะพอทานเข้าไปเนี่ยมันจะไม่เหนียวไหม

พอทานไปเหมือนเราเรากินเนื้อวากิวที่บอกว่าเนี่ยเอ๊ะแพงๆเนี่ย
พอกัดเข้าไปแล้วมีมันแทรก ข้างใน นุ่ม
นุ่มที่มันก่อนพอเคี้ยวเข้าไปเนี่ยไอ้มันของหมูมันจะออกมานิดนึง

มีความเหนียวเล็กแต่ไม่ได้เหนียวถึงขนาดแข็งเลย
ถือว่านุ่มมากอันนี้ก็คือแจ่วในส่วนของร้านเหมือนกัน
อ่าแจ่วเป็นแจ่วบองเป็นแจ่วปลาร้าแล้วก็เป็นอาหารอีสานของเราเนี่ย
แจ่วบองแต่ว่าเราเอามาเสร็จแล้วเราก็มาผัด

แล้วก็ข้าวต้มแห้งนะครับอย่างนี้เท่าไหร่ข้าวต้มแห้ง

บางคนก็จะปรุงรสได้เรามีปรุงเครื่องปรุงให้ธรรมดา
แต่ว่าถ้ากินตามแบบฉบับทางร้านก็ใส่น้ำจิ้มของเรา
น้ำจิ้มไปหรือไม่ก็ทานเปล่าดูก็ได้นะครับ

อันนี้จะมีความหอมข้าวที่เอาไปเสด็จน้ำในน้ำซุป

รวมกับกลิ่นหอมของกระเทียมเจียวและหลากหลายในนี้
มันจะนัวนัวมันจะไม่ได้ดุดัน
เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ รสเบา

แล้วก็ลองใส่นี่เข้าไปหน่อย

ในในในร้านอาหารที่เป็นร้านก๋วย

ปี ใช่สองปี ปีกว่าๆเองเกือบสองปีเอง

ถึง ห้า สาขา ที่ไหนบ้าง

ตรงนี้เลยนะครับ เจริญกรุงสาขาแรกอยู่ตรงนี้

ที่ In Intersect In

ครับผม

จ้า